น้องใหม่ดาวิกาดาวิเกลของดิฉัน

ปชั่นบอกว่าเนี่ยบอกว่าให้ถ่ายเป็นแบบเหมือนโปสเตอร์หนัง
ก็เลยแบบว่าตกลงเป็นแฟนกันหรือยัง

ก็อยากได้คำตอบคำนี้ซะละเกินนะคะ
ไปฟังน้องใหม่ดาวิเกลดาวิกาของเรา

มีเพื่อนใหม่ไปด้วย

ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เชียร์กันนะคะ
เหมือนเพื่อนบอกว่าแบบขอแบบโปสเตอร์หนังอะไรอย่างนี้

ก็เหมือนไม่ได้รีบร้อนอะไรกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่อยากใช้คำจำกัดความว่าแฟนมันกลัว อะไรยังไงนะคะ

คือตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็ดีมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทุกคนก็รู้แหละว่าสถานะสองคนนี้เป็นอะไร
แต่แค่อยากจะฟังจากปากของทั้งคู่เท่านั้นเองนะพี่แจ๊ค
สวยขนาดนี้อยากตัดทรงนี้มากเลยอะ

เมาส์กันต่อคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวจำได้ไหม

ตอนนั้นน่ะที่ไปแบบเสื้อแบนทรงแบนเสื้อล่าสุด
ไปเจอแบบจ้าจังงังกับพี่เต๋อชันทวิทย์ด้วย

เรื่องราวข่าวคราวมันผ่านพ้นไปแล้วหรือเปล่า

หน้านี้แบบนานมากแล้วค่ะ

แล้วก็เหมือนพอผู้ใหญ่พูดมาอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าไม่รู้สิเราก็ไม่รู้ว่านะ
คตจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใหม่ยินดีร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้วอะ